ที่นี่เห็นแล้วก็ต้องร้องว้าวเหมือนกัน
ที่จังหวัดพิศนุโลกบ้านคุณชนะเลย
จะพาคุณไปเองไปที่นี่คุณผู้ชมจุดชมวิวที่ตอนนี้นะ
มีทะเลหมอกสวยงามจริง
นี่แหละค่ะร่องเขานครชุมค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
โอ้ยเป็นไงเป็นไงทะเลหมอกสวยงามจริง
จะไปเซลฟี่ก็ได้จะให้เพื่อนถ่ายภาพให้ก็ได้เหมือนกัน
นักท่องเที่ยวก็เดินทางมากันไม่ขาดสาย
เพราะว่าได้สัมผัสอากาศดีแล้ว
ก็ยังได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วย
จุดเด่นที่เรียกความสนอกสนใจและเป็นไฮไลท์ก็คือจุดนี้ค่ะ
จุดชมทะเลหมอกเพราะมองไปเห็นไหมหมอกหนามาก
ปกคลุมตัวหมู่บ้านที่อยู่ด้านล่าง
คือเราไม่เห็นเลยว่าข้างล่างคือหมู่บ้านคนนะ
นึกว่าเป็นทะเลหมอกแบบลอยมาเหมือนเมฆ
ไม่ใช่ข้างล่างมีหมู่บ้านคนอยู่
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นภาพบรรยากาศที่ไม่ค่อยจะเห็นกันได้บ่อย
สำหรับใครที่ไปค้างคืนแล้วยังไม่มีที่พัก

ไปนอนบ้านผมได้สบายบ้าแล้วไปกันหมดบ้านแตกพอดี โอ้ย

ไปที่นี่โฮมสเตย์บ้านหนองสายไหมมันอยู่ติดกับร่องเขานครเลย
เปิดประตูบ้านออกมาคุณผู้ชมก็จะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ
แล้วก็มีอาหารอร่อยแบบนี้รอต้อนรับอยู่นะ
ดีที่สุดเลยนะคะเรียกว่าฟินคูณสิบเต็มสิบให้ไปเลยสิบสิบสิบจ้า
สำหรับใครที่จะวางแผนไปท่องเที่ยวนะคะ
แล้วอยากไปเที่ยวจริงเนี่ยนะคะก็ไปได้นะ
ยังไม่มีการ ปิดประตูหรือว่ามีการปิดกั้น
หรือมีการประกาศพื้นที่เสี่ยงภัย

พยายามติดตามข่าวสารของทางภาครัฐนะครับ